วันนี้วันแม่ก็เลยจะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่

สำหรับคนที่เป็นคุณแม่คือท้องอยู่ตอนนี้

แล้วก็คุณแม่ที่อายุหกสิบปีขึ้นไป

สำหรับคนท้องก็คือเอาให้เอาใบฝากคันเนี่ยนะ

มาแสดงที่ศูนย์ฉีดวัคซีนได้เลย
อันนี้สำหรับกลุ่มที่เป็นคนท้อง

คุณแม่คุณแม่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ลูกหลานค่ะจูงมือคุณแม่
หน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีน
ณจุดฉีดวัคซีนไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย
ไปได้ทั้ง ยี่สิบห้า จุดฉีดเลยนะ

เซ็นทรัลเวิลโลตัสพระรามสี่สยามพรากร

นี่คือจุดฉีดของโครงการไทยร่วมใจ

หมายเลขโทรศัพท์อัตโนมัตินะฮะหนึ่งห้าหนึ่งหกคุณ

หรือว่าใครบอกว่าอยากเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดต่างเพิ่มเติม

อันนี้เฉพาะวันแม่ สิบสอง สิงหาคมวันนี้เท่านั้นนะคะ
ส่วนที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรก็เชิญคุณแม่ตั้งคัน
ที่มีอายุคันตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
ลงทะเบียนครับเข้ารับวัคซีนซิโนฟาร์ม

ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ สิบสอง ถึง สิบหก สิงหาคม

ของโรงพยาบาลจุลาพรตามที่ขึ้นหน้าจอเลย
จากนั้นนะครับทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
ที่ลงทะเบียนให้เข้ามาดำเนินการ

แล้วก็จะมีการนัดหมายการเข้ารับวัคซีนซิโนฟาร์มต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เราต้องไปดูบรรยากาศกันหน่อย
ที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรนะคะ
จากให้คุณแม่ตั้งคันมาลงทะเบียนฉีดซีโนฟาร์ม

วันนี้คุณผู้ชมยังมีคนด้อยโอกาส
ผู้พิการมารับวัคซีนซีโนฟาร์ม
ซึ่งคนที่มาฉีดวัคซีนวันนี้เนี่ยนะคะ

แต่พอมาได้คิวของทางราชวิทยาลัยจุฬาพรก่อน
แล้วบางคนบอกว่าก่อนหน้านี้นะก็มีการไปลงทะเบียนไปจองคิวฉีด
ที่หมอพร้อมแต่พอมาได้คิวของเอ่อทาง

ก็มาของราชวิทยาลัยจุฬาพรเลยนะคะ
ของหมอพร้อมแต่ไม่ทันนะคะก็ดีใจที่เขาให้โอกาสคนพิการค่ะ ค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาฉีดวันนี้ อืมอันนี้คือเป็นบรรยากาศวันนี้นะคะ

ว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาพรเขาจะจัดโครงการ
ฉีดให้สับปะเหลอทั่วประเทศ
แต่ว่ารายละเอียดเรื่องวันเวลา
เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้เพิ่มเติมมาหรือว่ามีการแจ้งมา
เราก็จะมาบอกคุณผู้ชมเพราะว่าเอาจริงนะ
สับปะเหลอก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่ม

การเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า

อันนี้ก็เป็นข่าวที่เรานำมาแจ้งกันนะคะ